ช่วงนี้สหรัฐอเมริกาจะขยับอะไรจะไปทางไหน
ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับและการต่อต้าน
ทรัมป์อย่างที่บอกถูกประท้วงในประเทศของตัวเอง
โอบามาประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็โดนประท้วงเหมือนกัน

ไปพบปะพูดคุยกันกับอเล็กซิสซีปราสนายกรัฐมนตรีของกรีซ
ก็ทำให้ชาวกริสหลายพันคนออกมาเดินประท้วงโอบามาตามท้องถนนค่ะ
ช่วงค่ำวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ก็เกิดเป็นเหตุประทะกันเลยระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกรีซ
กับกลุ่มอนาธิปไตยประมาณ สามพัน คนค่ะ
ที่ออกมาชุมนุมต่อต้านการเดินทางมาเยือนประเทศกรีซของบารักโอบามา
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน
ที่บริเวณใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยซิตี้โพลิเทคนิคในกรุงเอเธนส์
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่

โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทั้งจุดไฟเผาสิ่งของบนท้องถนน
แล้วก็คว่างก้อนหินและระเบิดขวดใส่เจ้าหน้าที่
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ระเบิดแสงแล้วก็แก๊สน้ำตาลในการสลายการชุมนุม
ส่วนที่ย่านเซ็นทรัลอเวนิวในกรุงเอเทนส์
ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกกว่า แปดพัน คนเลยนะคะ
ที่ออกมาเดินขบวนประท้วงบนท้องถนนอย่างสันติ
โดยเมื่อวานี้โอบามาได้เข้าหารือกับนายอเล็กซิส ซีปราส

โดยนายโอบามาก็แสดงความกังวลถึงกระแสชาตินิยม
ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ทั้งในสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแล้วก็ในยุโรปค่ะ
เป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ
และเป็นกุญแจของความมั่นคงและความมั่งคั่ง
ของทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปด้วย